เพราะว่าเด็กหญิงวัยสิบสามปีเนี่ย
ถูกอดีตแฟนหรือว่าแฟนเก่า
ซึ่งอายุแค่สิบสี่ปีเท่านั้นเองนะครับ

และก็ให้เพื่อนข่มขืนซ้ำ
เพื่อนทั้งหมดมีอีกสามคนนะฮะ
เด็กหญิงคนนี้ไม่มีทางออกครับ
ก็ต้องรีบขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
เพราะว่าถูกถ่ายคลิปไว้แบล็คเมลด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ศูนย์เฉพาะกิจฉลามขาวบางแสนจังหวัดชมบุรี
ได้รับเรื่องร้องเรียนขอความช่วยเหลือ
จากเด็กหญิงผู้เสียหายวัย สิบสาม ปีเท่านั้นเองนะครับ
ที่ตกเป็นเหยื่อถูกรุมโทรมข่มขืน
หลังจากถูกเพื่อนชายซึ่งเป็นแฟนเก่าวัยสิบสี่ปี
พร้อมกับพวกอีกสามคนข่มขืน
แล้วก็มีการถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ข่มขู่
เรียกเงินจากเหยื่อ สามพัน บาท

จะเผยแพร่คลิปลงโซเชียลมีเดียนะครับ
เด็กหญิงผู้เคาะร้ายลายนี้ก็เปิดใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา

แฟนเก่าของเธอซึ่งอายุสิบสี่ปีมาหาที่บ้าน
และบอกว่าจะพาไปหาพาไปบ้านเพื่อนที่แถวเขาสามมุก
เมื่อไปถึงก็พบกับวัยรุ่นชายอายุ สิบหก ปีคนหนึ่ง
จากนั้นก็ถูกวัยรุ่นชายอายุสิบหกปี
พาเข้าไปในห้องแล้วก็บังคับข่มขืน
ต่อมาวัยรุ่นอายุ สิบหก ปีโทรศัพท์เรียกเพื่อนมาอีกสองคน
เป็นผู้ชายอายุ สามสิบ ปีคนหนึ่งเป็นคนไทย
ส่วนอีกคนก็อายุ สามสิบ ปีเหมือนกันเป็นชาวพม่า

เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเห็นแบบนี้ว่ามีผู้ชายมาอีกสองคนเนี่ย
ตกใจครับอยากจะกลับบ้าน
แต่ว่าผู้ชายสองคนวัยสามสิบปีไม่ยอมให้กลับ

ชายไทยอายุ สามสิบ ปีเป็นคนใส่กุญแจมือเด็กหญิงเอาไว้
จากนั้นวัยรุ่นชายอายุ สิบหก ปีเป็นผู้ถ่ายคลิปเอาไว้
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ได้ข่มขืนไปแล้วนะครับ

แล้วก็คราวนี้กลายเป็นมือถ่ายคลิปนะครับ

ก่อนจะพาเด็กหญิงผู้เคราะหร้ายไปส่งที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าห้ามนำเรื่องที่เกิดขึ้นไปบอกกับใคร
เช่นนั้นเดี๋ยวจะประจานให้อับอายจะปล่อยคลิปเลยนะฮะ
แล้วก็ข่มขู่เรียกเงิน สามพัน บาทแลกกับคลิปที่ถ่ายเอาไว้
ทำให้เด็กหญิงวัยสิบสามเครียดไม่รู้จะทำอย่างไร
หาทางออกไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อน
จนกระทั่งนะครับมาแจ้งที่ศูนย์เฉพาะกิจฉลามขาว

กระทั่งเจ้าหน้าที่เดินทางไปพบอาจารย์
เพื่อขอให้เป็นล่ามสื่อสารกับพ่อของเด็ก
ซึ่งพ่อของเด็กพิการเป็นใบ้ไงคุณ
จากนั้นก็พาเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพแสนศุกร์
แล้วก็นำตัวเด็กหญิงไปตรวจร่างกายเพื่อนำมาเป็นหลักฐาน
ในการที่จะดำเนินคดีกับบุคคลทั้งสี่ต่อไปนะครับ